ที่จังหวัดนนทบุรีนะคะตำรวจตามรวบตัว
วัยรุ่นชาวมอนไว้ได้นะคะซึ่งวัยรุ่นคนนี้เขาไปก่อเหตุ
ขโมยของชาวบ้านหลายรายการด้วยกัน
ไปดูวินาทีการจับกลุ่มกันหน่อยค่ะ
นี่เป็นภาพขณะที่คนร้ายเนี่ยวิ่งหลบหนีตำรวจสายตรวจนะคะขณะที่คนร้ายเนี่ยไปลักทรัพย์ของผู้เสียหาย
แต่ทีนี้สุดท้ายตำรวจติดตามจับกลุ่มตัวไว้ได้ค่ะภายในบ้านพักไม่มีเลขที่
หลังหมู่บ้านบัวทองธานีตำบลบางบัวทองจังหวัดนนทบุรีนะคะ
ซึ่งผู้ต้องหาคือคนนี้ค่ะนายชาอายุ ยี่สิบสาม ปีเป็นชาวมอนสัญชาติพม่า
มีอาชีพรับจ้างตำรวจแจ้งข้อหาลักทรัพย์ในเคหสถานช่วงเวลากลางคืน
ก่อนที่จะนำตัวไปสอบสวนต่อเขารับสารภาพบอกว่าก่อเหตุ
ลักทรัพย์ตามบ้านเรือนประชาชนภายในหมู่บ้านบัวทองธานีและหมู่บ้านใกล้เคียง
หลายรายการก็เลยนำตัวไปตรวจค้นต่อที่ห้องพักยึดของกลางได้อีกค่ะ
มีข้าวของเครื่องใช้ต่างๆนะคะมีผงซักฟอกก็มีสบู่มาม่ากาแฟขนมนาฬิกา
เป็นร้อยรายการเลยหยิบฉวยอะไรได้เอาหมดนะคะ
จากนั้นขยายผลต่อไปดูของที่ใหญ่กว่านี้ที่เขาขโมยมา
มีรถจักรยานยนต์สองคันนอกจากนายชาแล้วนะคะ
ตำรวจก็ไปรวบตัวในหนามอายุ สามสิบสาม ปีเป็นชาวมอนสัญชาติพม่าเหมือนกันเลย
ในข้อหารับซื้อของโจร
ต่อมาผู้เสียหายหลายสิบคนค่ะที่ถูกนายชาเข้าไปลักทรัพย
ก็คือคนที่อยู่ในหมู่บ้านบัวทองธานี
พอรู้ว่าจับกลุ่มตัวได้ไปรุมชี้ตัว
แล้วก็ไปดูของกลางของตัวเองกันนะคะ
มียาแก้ไอก็มีนะคะมีกล่องยาแก้ไอมีผงซักฟอก

ผู้ต้องหารับสารภาพบอกว่าก่อเหตุลักษัพหลายครั้ง
ลักรถจักรยานยนต์ไปแล้วสี่คัน
ทำทำไมเอาไปแลกยาบ้ายาไอซ์มาเสพนะคะ
ตำรวจก็ต้องดำเนินคดีต่อไปค่ะ ครับ